ไม่ว่าชีวิตของเรากำลังมืดมนต์ขนาดไหนเชื่อเถอะครับว่าวันหนึ่งเราจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงเสมอ
เมื่อวานเราเล่าไปแล้วทั้งสองท่านคุณผู้ชมเรื่องราวของน้องแมนยูนะพิการตาบอดพ่อแม่ก็พิการนะฮะ
แล้วขับรถจะไปซื้อกับข้าวให้แม่นะฮะแล้วรถไปชนแขนขาดครับ แขนขาดซ้ำเติมไปอีก
แล้วก็มีเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเป็นแสนคนก็บริจาคไปให้ครบแล้วครบ
แล้วก็คนโอนเงินเข้าไปเยอะมากครับ
เมื่อวานนี้ขนาดอ่านข่าวผ่านไปแล้วก๊อฟปุ้ยจำได้ไหม
มีคุณผู้ชมมาขอเลขบัญชีนะฮะเราก็เอาขึ้นให้
ถูกต้องครับล่าสุดพี่เบิร์ตปุ้ยล้านกว่าบาทแล้วครับ
มันเกินความคาดหมายของครอบครัวของน้องแล้วนะฮะ
ต้องขอบคุณจริงแทนครอบครัวของแมนยู
แต่เรื่องราวมันก็เศร้ามันยังคงเศร้าไปมากกว่านั้น
เราส่งนักข่าวไปตามติดว่าเฮ้ยเรื่องจริงหรือเปล่าที่เราเล่าข่าวไป
ครอบครัวเขาเดือดร้อนจริงไหมแบบนี้นะฮะ

ถูกออกมาเปิดเผยผ่านทางโซเชียล
โดยนางสาวกิริตากรมรครองนะฮะ
เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแห่งหนึ่งที่เลย
แล้วเป็นเพื่อนบ้านกับครอบครัวของแมนยู
แมนยูอายุเก้าขวบชื่อจริงเด็กชายธีรศักดิ์วันชัย
ตาบอดข้างซ้าย นะฮะ
แล้วซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์พี่ชายไปซื้อกับข้าวให้แม่ที่ป่วยแล้วก็พิการพ่อด้วยเหมือนกันนะ
ถูกรถเก่งข้างหน้าเบรกกระทันหันทำให้ไปชน
แล้วร่างของน้องกระเด็นไปโดนประตูรั้วเหล็กข้างทางเฉือนแขนซ้ายขาดไปอีก
ตาซ้ายบอดไปก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะเมื่อสี่ปีก่อนนะฮะแล้วก็แขนเนี่ยขาดไปอีก นะฮะ
ทีนี้มีการได้เพื่อนบ้านเนี่ยช่วยไปเห็นพอดีครับนะฮะ
ก็เลยพาน้องไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็ให้คุณหมอต่อแขนให้แต่ค่ารักษาพยาบาลมันสูงมาก
ตอนนั้นเนี่ยคนที่ไปเจอเนี่ยทำงานด้านการแพทย์ก็เลยเอาแขนน้องเนี่ยใส่น้ำแข็งใส่ถังแล้วก็หอบไปโรงพยาบาลนะฮะ
มีการโพสต์เรื่องราวไปเพราะว่าแต่ละคนก็ไม่มีเงินครับมีคนสงสารโอนเงินเข้าไปให้
ตอนแรกเมื่อวานอ่านข่าวไปแสนกว่าบาทน่าจะครบแล้วก็ปิดบัญชีไปแต่คนอยากช่วยเยอะมาก
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปหาความจริงว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันจริงเท็จอย่างไร
ก็ไปเจอบ้านของน้องแมนยูหลังนี้ครับ นะหมู่บ้านหนองทุ่มตำบลนาดินดำอำเภอเมืองจังหวัดเลย
อันนี้คือบ้านจริงๆนี่คือสภาพในบ้านนอนมุ้งกันอยู่กับพื้นแบบนี้นะอยู่ที่ตำบลนาดินดำนี่แหละเป็นบ้านปูนชั้นเดียวแล้วไปเจอพ่อของน้องแมนยูชื่อว่านายสมนึก ครับ
คุณผู้ชมครับพ่อของน้องเนี่ยหูตึงเกือบจะหนวกแล้วนะครับเพราะอะไร ตอนหนุ่มๆเนี่ยทำงานเป็นคนงานก่อสร้าง ทำงานกับเครื่องจักรมันเสียงดังเป็นเวลานานด้วยความที่ทำงานกับเครื่องจักรทำให้หูตึงหูตึง เริ่มไม่ได้ยินต้องกระซิบอย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย บางทีต้องพูดดังๆให้เขาได้ยินอะ คืฮะ ครับอืม ฮะ อก็เป็นคนพิการประเภทสองไปแล้ว

การไม่คาดคิดเพราะว่ามีคนสติไม่ดีเอานางสติกเนี่ยยิงใส่ตาน้องจนตาบอดเพิ่งจะบอดเมื่อสี่ปีก่อนครับคุณหมอบอกว่าจะผ่าตัดได้ก็ตั้งเมื่อน้องอายุครบสิบเจ็ดปีแล้วค่ะรอไปรอไปรอไปก่อนแต่มันก็มาเกิดเหตุร้ายซ้ำเมื่อวานที่อ่านข่าวไปรถชนแขนซ้ายขาดไปอีกครับคุณผู้ชมอ่ะไปฟังเสียงญาติของน

พรมวรรณชัยอายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นอาของน้องแมนยู ซึ่งดูแลน้องอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเปิดเผยนะครับว่าหลังผ่าตัดน้องแมนยูรู้สึกตัวดีครับรับประทานอาหารที่โรงพยาบาลจัดให้แล้วก็ขอดื่มน้ำด้วยอีกทั้งพูดคุยตอบโต้ได้บอกเจ็บแผลแล้วก็บ่นว่านี่โอ้โหดูหัวใจน้องครับคุณผู้ชมฮะบ่นนะบ่นว่าอะไรรู้ไหม หนูจะเอาแขนที่ไหนเขียนหนังสือแล้วดูแลแม่ ว่า
ซึ่งเธอก็ปลอบใจหลานบอกว่าหมอต่อให้แล้วลูก แม่เนี่ยมองไม่เห็นนะมาดูแลหนูไม่ได้แต่ขณะนี้น้องแมนยูมีกำลังใจดีแล้วครับแล้วคิดตามภาษาเด็กคงรู้ว่าแบบเออข่าวตัวเองออกอะ หนู ดังแล้วใช่ไหม เออแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความช่วยเหลืค่ะ อ๋อ โอ้ เอ็นดู อนะครับ
เขาบอกอาอยู่ข้างบน เมงเมงยูดังแล้วนะเขาบอกว่า เขาบอกว่า เขาหมอเอามาให้ดูเขาว่าอย่างนี้ยูทูบเขาว่าดูยูทูบว่าอย่างนี้นะ
ทีนี้ไปดูบรรยากาศที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีกันหน่อยนะคะ
ตัดต่อแขนให้กับน้องแมนยูได้
เนื่องจากว่าการเก็บอวัยวะที่ขาดเนี่ยเก็บมาได้แบบมาตรฐาน
หลังผ่าตัดไม่มีอาการติดเชื้อปลายนิ้วมืออุ่นแสดงว่าไม่เสียนิ้ว
กล้ามเนื้อทุกมัดไม่ติดเชื้อ
แต่ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะประมาณสักหนึ่งเดือนนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่ครอบครัวกังวลก่อนหน้านี้นั่นก็คือสิทธิ์เรื่องของการรักษา
ทางโรงพยาบาลสอบถามแล้วนะคะว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยคือไม่มีพรบ
เพราะฉะนั้นต้องจ่ายค่ารักษาคือ สามหมื่น บาทส่วนนี้ต้องจ่ายเอง
จากนั้นได้มีการใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติทั่วหน้าหรือที่เรียกว่าบัตรทอง
หรือบางคนก็รู้จักในนาม สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนั่นแหละค่ะ
ฉะนั้นแล้วเบ็ดเสร็จไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกแล้วนะคะ
ครอบครัวได้ยินเช่นนี้ก็สบายใจขึ้น
พร้อมกับกล่าวขอโทษทางโรงพยาบาลที่ก่อนหน้านี้อาจจะเข้าใจผิดกัน
คือก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมมีคนคนหนึ่งนะเป็นเพื่อนบ้าน
ชื่อว่าคุณกิริตากรเขาเปิดบัญชีเปิดรับบริจาค
ช่วยเหลือน้องแมนยูหลังจากที่โพสต์ไปได้ไม่นานค่ะ
ก็มีคนใจบุญสุนทานนะคะช่วยโอนเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งล้านบาท
ก็เกินความคาดหมายมากมากดีใจสุดท้ายก็เลยปิดบัญชีรับบริจาคไปแล้ว

โดยเงินจำนวนนี้ได้บริจาคให้กับโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีจำนวน สองแสน บาท
บริจาคให้กับโรงพยาบาลเลยหนึ่งแสนบาท

ฉะนั้นแล้วก็เหลือเพียงบัญชีของน้องแมนยูที่ทางโรงเรียนได้มีการเปิดบัญชีไว้ให้
เพื่อช่วยเหลือน้องแมนยูเพื่อนำไปรักษาตัว
กว่าน้องจะหายเป็นปกติแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้น้องนะคะ
บัญชีนี้จะเป็นบัญชีเดียวเท่านั้นสรุปแบบนี้นะคะ
มีการเปิดรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือน้องธีรศักดิ์วรรณชัย

อย่างที่บอกไปว่าถึงแม้มันจะมืดมนต์แค่ไหนก็ตามนะ
วันหนึ่งนะคนดีแบบนี้ก็ต้องมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงเสมอ

แล้วขอให้แขนใช้การได้เขียนหนังสือได้แล้วก็ซื้อข้าวให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้
สิ่งที่น้องก๊อฟอวยพรสอดคล้องกับคุณผู้ชมที่กรุณาส่งข้อความเข้ามา
คนไทยน้ำใจยิ่งใหญ่เหลือเกินค่ะขอบคุณแทนครอบครัวน้องแมนยูด้วยนะครับ
ชื่นชมคนที่เป็นห่วงน้องขอให้น้องหายไวแขนกลับมาใช้ได้ตามปกติเหมือน เดิม ค่ะ
ผมก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นอาการเบื้องต้นแล้วใจชื้นนะ
น้องแมนยูหนึ่งคนต่อลมหายใจอีกตั้งหลายชีวิตแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนที่ท้ออยู่ด้วย
อ่านข่าวแล้วก็ตื้นตันน้ำตาจะไหลตามไปด้วยนะ